การเมืองหน้าหนึ่งวันนี้เนี่ยสะเทือนเลื่อนลั่นจริงพลิกล็อกจนไม่รู้จะว่ายังไง
พักเล็กนี่เอาชนะพักใหญ่ได้โอ้โหเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการบ้านการเมืองเท่านั้นเรื่องของมลพิษที่เชียงใหม่ก็ยังคงน่าห่วง
คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากการติดตามเรื่องของการเลือกตั้ง
ก็มีเสียงส่งมาเป็นระยะเหมือนกันว่า
ช่วยคนเชียงใหม่ทีตอนนี้หายใจไม่ออกแล้ว
อยู่กันลำบากหมอบางคนถึงขั้นออกมาประกาศเองเลยนะ
แบบนี้เตือนกันทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดียามเช้าเช้าวันจันทร์กับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันสุภานีนะคะ
นอกจากเรื่องของการบ้านการเมืองต้องติดตามกันแล้ว
สภาพอากาศก็พลาดไม่ได้ต้องตรวจสอบกันทุกวัน
โดยเฉพาะตอนนี้ดัชนีคุณภาพอากาศที่เชียงใหม่
ก็ยังคงติดอันดับหนึ่งของโลก
เราลองดูจากแอร์วิชวลนะคะเราจะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศนะคะ
ตั้งแต่ภาคอีสานโดยเฉพาะภาคเหนือแถบจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงมีพื้นที่สีแดงอยู่
นั่นหมายความว่ามีผลกระทบเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศที่ค่อนข้างแย่
ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็คงจะเร่งช่วยเหลือกันอยู่
แต่สิ่งที่จะช่วยเหลือตัวเราเองได้พื้นฐานเบื้องต้นก็คือดูแลสุขภาพตัวเองเป็นกันไปก่อนนะคะ
รวมถึงอย่าสร้างมลภาวะมลพิษเพิ่มเติมกันด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของสภาพอากาศที่น่าเป็นห่วง
พ่อแม่พี่น้องภาคใต้ที่อยู่ติดกับฝั่งอันดามันอาจจะมีความกังวลใจเรื่องของแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ
เพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีแผ่นดินไหวที่หมู่เกาะอินอันดามันประเทศอินเดียนะคะสองครั้งเลย
แต่ว่าไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เฝ้าระวังกันหน่อยตรงนี้ละกันถึงแม้จะไม่มีผลกระทบตอนนี้
แต่ว่าก็ไม่ควรจะชะล่าใจนะคะและนอกจากเรื่องของแผ่นดินไหวแล้ว
คุณภาพอากาศก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกัน
เพราะว่าวันนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครแล้วก็แถบภาคกลางภาคตะวันออก
หลายพื้นที่มีฝนตกอย่างที่ภาพตรงที่ปรากฏนี้นะคะ
สีขาวส้มแดงชมพูชมพูนี่คือกลุ่มเมฆฝนนะคะ
ที่ปกคลุมทั่วบริเวณอ่าวไทย
รวมไปถึงจังหวัดทางภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะ
เพราะว่าอะไรคะความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
ประกอบกับมีลมใต้มาเจอกันคืออากาศร้อนกับอากาศเย็นมาเจอกันแบบนี้คุณผู้ชม
มันก็ตกสิคะฝนฟ้ามันก็แปรปรวนและแน่นอนนะคะต้องเตือนกันในช่วงของวันนี้ค่ะ
ตลอดทั้งวันพื้นที่แถบภาคตะวันออกนี่กรุงเทพมหานครก็เจอด้วยภาคใต้นะคะลงมาทั้งแถบเลยค่ะ
พื้นที่บริเวณนี้จะได้รับผลกระทบนะคะทั้งเรื่องของฝนตกลมแรงหรือว่าอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่
แถบนี้ตลอดทั้งวันอาจจะเจอกันในช่วงของบ่ายๆเป็นต้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันให้ดีสำหรับเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะ
ส่วนเรื่องของแผ่นดินไหวแม้ว่าจะยังไม่ได้มีผลกระทบในช่วงนี้
แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะว่าก็มีการประกาศออกมา
มีการเตือนออกมาเป็นระยะนะคะว่าอาจจะมีการเกิดขึ้น
แต่ส่งผลกระทบหรือไม่อย่างไรต้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะคะ
เช้านี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงเย็นวันนี้นะคะช่วงนี้สวัสดีค่ะ ปั่นหลอกกันให้นั่งเมอหลอกให้ฉันงมงายกับเธอทุกวัน